ท่านผู้ชมครับที่สุดแล้วโจรอุ้มหมานะฮะ
สองผัวเมียที่อุ้มหมาตระเวนลักทรัพย์ชาวบ้านเขาหลายพื้นที่
สิบห้าปีหนีมาตลอดอยู่รอดปลอดภัยมาตลอดค่ะ
ที่สุดแล้วไปไม่รอดครับตอนนี้ถูกจับได้แล้วนะครับ
แล้ววันนี้ที่ตำรวจพามาแถลงข่าวเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหเจ้าทุกข์เขา
ห้าสิบกว่ารายเนี่ยที่เขาทราบข่าวกันนะบางคนที่ทราบข่าวเนี่ย
มารอเลยแล้วไปดูภาพนะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นช่วงที่เขามารอกันแล้วก็เจอตัวผู้ต้องหานะครับ
นี่ฮะที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งครับวันนี้ช่วงชุลมุนเลยฮะ
เจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายอภิชาติบุญเรืองอายุสี่สิบสองปีกับนางสาวอุสาเกรดมณี
หรือทิยาตาบุญเรืองอายุสามสิบสามปีสามสิบแปดปีนะครับเป็นสองสามีภรรยา
ผู้ต้องหาก่อเหตุลักษัพในหลายพื้นที่นำตัวมาสอบสวนหลังจากที่ไปจับตัวมาได้นะครับ
ปรากฏว่าผู้เสียหายหลายคนที่ทราบข่าวก็มารอดูหน้าแล้วก็กรูกันเข้าไปนะครับ
กะจะรุมประชาธรรมเลยนะครับเพราะว่าเขาถูกสองคนนี้ขโมยทรัพย์สินมา
แล้วดูสิเยอะ แยะไปหมด เนี่ยโอ้โห นะฮะใช่ โอ้โฮ ค่ะ ของแบรนด์เนม อืม
คือพฤติกรรมของผู้ต้องหาสองคนนี้นะครับ
ตำรวจบอกว่าตำรวจตามไปจับได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในซอยประหลโยธินห้าสิบสองเขตบางเขนนะครับ
ผู้ต้องหาสองคนสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุลักษัพในหลายพื้นที่
โดยช่วงแรกที่ก่อเหตุเลยนะนี่เขาสิบห้าปีหลบมาได้เนี่ย
ใช้วิธีการตอนแรกนะคุณเขียนมาสอน
อุ้มลูกก่อนคือเขามีลูกนะฮะ
ตอนนั้นลูกยังเล็กอุ้มลูกก่อนเข้าไปในร้านขายของต่าง
เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าของร้าน
แล้วก็ขโมยทรัพย์สินพอลูกโตขึ้น
ก็เปลี่ยนเป็นมาอุ้มหมาแทนอุ้มหมาไปก่อเหตุ
โดยใช้สุนัขเนี่ยก่อเหตุหลายตัวด้วยกัน
วิธีการก็คือเหมือนกับตอนที่อุ้มลูกไป
พอไปถึงร้านก็ปล่อยสุนัขวิ่งเล่นในร้าน
เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าของร้าน
หรือไม่ก็ใช้วิธีการสั่งของเยอะไปด้วย
ให้เจ้าของร้านก็แบบชุลมุนวุ่นวายไปหมดนะฮะ
แล้วอาศัยจังหวัดเผลอนะครับก็ขโมยทรัพย์สินไป
ก่อเหตุเฉลี่ยหนึ่งเดือนเนี่ยสิบครั้ง
เดือนสิบครั้งเป็นอาชีพ เป็นโจรอาชีพเลยนะ
ทำมานานกว่าสิบห้าปีทรัพย์สินที่ได้ก็เอาไปขาย
หรือไม่ก็เอาไปจำนำแล้วก็เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ทำมาทั้งในท้องที่ของภูทรภาคหนึ่งภาคสองภาคเจ็ด
หรือว่าในกรุงเทพในพื้นที่ของนครบานด้วย

ตำรวจบอกว่าทั้งคู่จะใช้วิธีการก็คือ
ของที่ขโมยได้มาบางทีเป็นกระเป๋าสตางค์
มันจะมีใบขับขี่กับบัตรประชาชนของคนอื่น
แล้วก็เลือกเอาที่หน้าตาคล้ายตัวเอง
พอไปเจอด่านเจอตำรวจมาจับแสดงตัวจับ
ก็เอาบัตรประชาชนหรือใบขับขี่คนอื่น

ก็รอดมานะฮะถึงสิบห้าปี
บ้านรถยนต์ที่ซื้อก็ใช้ใบขับขี่กับบัตรประชาชนคนอื่นนั่นแหละ
เอาไปซื้อ ดูวิธีการ
ทรัพย์สินทั้งหมดสิบห้าปีกว่าที่ได้มาเนี่ย
รวมแล้วมากกว่าสิบล้านบาท

บอกว่าเดี๋ยวต้องขยายผลว่าไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
เพราะว่าเงินเยอะขนาดนี้มันใช้กฎหมายฟอกเงินในการมาตรวจสอบทรัพย์สินได้นะฮะ
ตอนนี้ก็ใครที่คิดว่าเป็นผู้ที่ถูกสองคนนี้ก่อเหตุขโมยของไปก็ไปแจ้งความเพิ่มเติมได้นะครับ
ทั้งที่นครบานแล้วก็ภูทรภาคหนึ่งนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับผู้เสียหายที่มาในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เขาก็บอกว่าเขาก็โดนไปเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะนางสำรานประภัยพัฒนาวงศ์ค่ะอายุสี่สิบเก้าปีเป็นหนึ่งในผู้เสียหายนะคะ
เขาบอกว่ามาจากอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรียุธยาเลยมาดูทรัพย์สินมารอดูหน้าผู้ต้องหาด้วย
เธอบอกว่าเธอเปิดร้านอาหารค่ะวันเกิดเหตุก็คือสิบสองมีนาคมที่ผ่านมา
สองสามีพระยาคู่นี้ทำทีเป็นลูกค้าสั่งอาหารในร้านตัวผู้หญิงเข้ามาก่อน
แล้วก็เดินไปกลางร้านลักษณะมาดูลาดเหลาอะ ตอนนั้นไม่ได้อุ้มหมาไปด้วยนะอืม
เธอก็ไม่ได้เอกใจอะไรหลังจากนั้นผู้ชายเดินตามมาสั่งอาหารชวนคุยปกติ
จ่ายค่าอาหารไปร้อยหนึ่งแล้วก็ไม่เอาเงินทอนด้วยสี่สิบบาท เนี่ย มารู้ตัวอีกทีอูโชป๋า ครับ
อ้าว ลิ้นชักของหายเกลี้ยงแสนหกอะ แสนหกอะ แสนหกเหรอ โอ้โห
เนี่ย มีอีกคนนึงค่ะผู้เสียหายที่ชื่อว่านางสาวกนกพรพันธ์รัตนชาตินะคะ
อายุสามสิบเอ็ดปีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขตหลักสองกรุงเทพก็บอกว่าคล้ายกันเลย
ทำท่าทีมาสั่งอาหารอาศัยช่วงจังหวะคนในร้านเผลอก็ขโมยกระเป๋าไป
ข้างในมีทรัพย์สินไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นบาท
เนี่ยพอสองคนนี้ถูกจับดีใจมากนะคือถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ทรัพย์สินคืนทั้งหมดนะ
แต่ผู้เสียหายเขาบอกว่าคืออยากให้สองคนนี้รับกรรมอะอยากให้ ถูกจับไปดำเนินคดีอะค่ะ อืม
ดูหน้าเลยคือแบบอยากถามเขาด้วยจิตใจทำด้วยอะไร ทำได้ยังไง
คุณอยู่ได้ยังไงบนความทุกข์ของคนอื่นมาตั้งแบบหลายสิบปีอย่างเงี้ยขอให้ผู้เสียหายที่ยังไม่รู้อะ
รู้ตัวสักทีว่าเฮ้ยเป็นเคสของเรานะแล้วก็ช่วยกันดำเนินเรื่องให้เขามีหมายจับเยอะ
อย่างน้อยมันต่างกรรมต่างวาระอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะยืดอายุให้เขาอยู่ในคุกได้นานขึ้น
ก็ตำรวจก็บอกว่าใครที่คิดว่าเคยถูกสองคนนี้ขโมยทรัพย์สินลักทรัพย์ต่างนะครับ
เพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยมากถึงห้าสิบสองรายมูลค่าไม่ต่ำกว่าสิบล้านก็สามารถไปแจ้งความเพิ่มเติมได้นะครับ
ที่ตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะฮะหรือว่าท้องที่ที่อยู่ใกล้บ้านท่านก็ได้นะครับ
สองคนนี้นะครับสองสามีภรรยาถูกจับได้แล้วครับนายอภิชาติบุญเรืองอายุสี่สิบสองปี
อีกคนนึงเขามีสองชื่อนะคือนางสาวอุสาเกรดมณี แล้วก็อีกชื่อหนึ่งคือทิยาตาบุญเรืองอายุสามสิบแปดปี
ค่ะ นะฮะ จับได้สักทีค่ะ โดนจนได้